ฝ่ายชายเป็นอดีตกำนันอายุหกสิบเอ็ดปี
ฝ่ายหญิงเขาก็เป็นแฟนกันแหละคบกันอยู่
วันเกิดเหตุก็แน่นอนผู้หญิงเป็นเจ้าของร้าน

ซึ่งลูกค้าเป็นผู้ชายก็นำไปกินเหล้าไปร้องเพลง
ฝ่ายแฟนผู้ชายขับรถไปที่ร้านไปเจอภาพ
อารมณ์เมามาหึงมากคุณผู้ชม
เข้าไปทำร้ายเขาเอามีดกระดำแทงเขา
เขาวิ่งหนีไปหน้าร้านขับรถเบนท์เนี่ยทับเขาจนตายครับ
นี่เหตุเกิดจากความรักนะคุณผู้ชม
อยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ
นะฮะแล้วคนร้ายยังคงอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ก็เลยรีบเดินทางมาตรวจสอบ

เกยอยู่ครับกับรถเก๋งสีขาว

มีการไปชนรถจักรยานยนต์เสียหายไปสามคัน
แล้วที่สำคัญใต้ท้องรถเก๋ง

คาอยู่แบบนี้นะครับ
ศพนั้นคือนางสาวกิติมา
อิ่มอุทรอายุสี่สิบเอ็ดปี

แล้วก็เป็นแฟนของคนที่ก่อเหตุ
สภาพศพนะโอ้โหมีรอยของมีคมแทงเข้าที่แขนชายโครงที่ท้อง
ไส้นี่ไหลออกมาเลยนะครับแล้วก็ที่ศีรษะนั้นก็มีแผลชะกัน
เพราะว่าถูกกระแทกกระโหลกก็แตกนะฮะในจุดเกิดเหตุเนี่ย
มีรถโดนเฉียวชนไปอีกสองคันคือมีรถเก๋งฮอนด้าสีขาว
โชจิชานนท์อายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะหกสิบปีนะก็เป็นกำนัน
อดีตกำนัน ชาวบ้านเรียกว่ากำนันเปียนะฮะเป็นอดีตกำนันของตำบลจอมประทัดอำเภอวังเพลงที่ราชบุรี
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำโอ้โหตอนไปเจอนี่เมาหนักมากเมาไม่รู้เรื่องเลยครับ
พูดจาไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีสติเลยครับนะฮะยังคงเมา
ตำรวจก็เลยเอาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพปากท่อก่อนนะฮะ
ทีนี้เรามาดูภาพเหตุการณ์จำลองจากคำให้การของคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรเบื้องต้นเนี่ยนะอย่างที่ทราบดีว่า
ผู้ก่อเหตุคือผู้ชายกับผู้ตายผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นแฟนกันคบกันอยู่ค่ะนะฮะ
และผู้หญิงเขาก็เป็นร้านคาราโอเกะในร้านก็จะมีห้องคาราโอเกะใช่ไหม
ก็จะมีคนไปดื่มเหล้าสั่งอะไรมากินด้วยความที่เป็นเจ้าของร้าน
ระหว่างที่เปิดร้านอยู่วันช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
เจ้าของร้านคือผู้หญิงก็นั่งคุยอยู่กับเด็กในร้าน
แล้วก็มีลูกชายผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งคันที่โดนชนเนี่ยนะฮะ
เข้ามาในร้านแล้วก็มานั่งพูดคุยกันอะไรกันไป
ตามภาษาลูกค้ากับเจ้าของร้านนะฮะ
พอแฟนก็คืออดีตกำนันมาถึงที่ร้านเมามาด้วยนะ
พอมาเห็นภาพโอ้โหคิดไปต่างนานามันเป็นภาพบาดตาบาดใจ
แฟนเราไปคุยกับผู้ชายในร้านนี้ทำไมต้องทำแบบนี้
เข้าไปทำร้ายร่างกายแฟนก่อนไม่พอวิ่งไปที่รถไปเอามีดพกมีดมาด้วย
หน่ำแทงแฟนจนบาดเจ็บสาหัสเลือดเต็มตัว
แฟนวิ่งออกจากร้านไปอยู่หน้าร้านยังไม่พอนะ
แฟนล้มแล้วใช่ไหมตัวเองขับเบ้นมาไปขับเบ้นมาทับแฟนจนตายคาที่ครับ
แล้วอดีตกำนันคนนี้ก็ยังโมโหอยู่นะคุณผู้ชมก่อเหตุแล้วจนแฟนตาย
สุดท้ายก็อยู่ที่เกิดเหตุนี่แหละไม่ได้ไปไหนเพราะตัวเองก็เมาด้วย
คือนี่ทำกับแฟนเหรอคะ เออคบกันมาต้องนานอะนะแต่ด้วยความที่เมาอะแล้วก็หึงหวงมากไปหน่อยนะครับ
สุดท้ายก็มีคนโทรแจ้งจำรวจโดนตำรวจจับนะโดนไปสามข้อหาเลย
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายแล้วก็เมาสุราและขับรถ
ก็คือตอนไปจับเนี่ยยังคุยไม่รู้เรื่องเอาไปที่สพก่อนไปนั่งสงบสติอารมณ์ก่อน
พอส่างเมาก็จะมีการสอบปากคำนะฮะเบื้องต้นเขาบอกว่าเขาหึงห่วงที่เห็นแฟนเขาเนี่ยไปนั่งคุยกับผู้ชาย
ก็เลยก็เลยเมาด้วยแล้วก็เลยแบบก่อเหตุขึ้นมานะครับอ้าวอันนี้เป็นสิ่งที่คนรักกันเขาทำกันแบบนี้เนอะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเล่าเลยครับเกิดจากการเมาสุราทำให้ขาดสตินั่นเอง